เสียงดังสนั่นหวั่นไหวและมีผู้ถูกยิงตายไปคนหนึ่ง

นี่เหตุการณ์นะครับเที่ยงคืนยี่สิบสองนาที
คืนที่ผ่านมานี่เห็นไหมฮะ
จักรยานยนต์ห้าคันรวมเก้าคนนะกลุ่มนี้
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางเข้าเคหะเมืองใหม่บางพลีนะครับ
หน้าสวนสุขใจ ที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็จอดรถที่สวนสุขใจซึ่งตรงนี้จะมีกลุ่มของผู้ตาย
เนี่ยนั่งอยู่เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
จะมีแสงระเบิดปิงปองนะที่มันจะวาบมาเลยนะครับ
ค่ะก่อนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรวมรวมยี่สิบคนได้รวมกันนะฮะ
ก็จะเริ่มไล่ทำร้ายกันแล้วฝั่งของคนตายนี่เห็นไหมนี่
กับฝั่งจักรยานยนต์เห็นไหมฮะบึ้มแวบไปหนึ่งแล้วใช่ไหมแวบหนึ่ง
เห็นเลยค่ะมุมซ้ายนะฝั่งที่นั่งอยู่ไม่ได้มากับจักรยานยนต์เนี่ย
จะวิ่งเข้าใส่ ฝั่งจักรยานยนต์ก็ขี่ออกมาแล้วมี นุ่นคนล้ม
ไปนู่นคนหนึ่งแล้ว อ่าแต่พวกนี้ยังวิ่ง ล้มนิ่งลงไปเลยอะค่ะ
ไล่ตามเขาอยู่เลยนะ เห็นไหมฮะนี่คนก่อเหตุยัง ถือมีดถือดาบกันด้วย
อยู่ตรงนี้อีกคนนึง คือไม่รู้ใครเป็นใครอะนี่ ค่ะ อ้าวทิ้งมีด
กันน็อกหล่นเลย คือระหว่างที่ฝั่งนี้เขาเขาไล่มาเนี่ยฝั่งจักรยาน
ยนต์ที่ขี่เข้ามาก่อนตอนที่จะหนีเนี่ยนะฮะมีคนหนึ่งยิงปืนสวนค่ะ
ออกมาไง นู่นก็ไปโดนนู่นเห็นไหมฮะ โอ้โหมันคุ้มกันไหมเนี่ยชีวิต ต้องมาตายนะครับทุกผู้ชมครับ อืม นั่นสิคะ ทางเข้าเค
เมืองใหม่บางพลีหน้าสวนสุขใจนะครับ ที่อำเภอบางสาวทง
จังหวัดสมุทรปราการนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเที่ยงคืนกว่า
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นชาวกัมพูชานะครับอายุยี่สิบสามปี
ชื่อในเหลียกสุนแตง นี่ฮะส่วนกลุ่มคนก่อเหตุก็พากันขี่
จักรยานยนต์หลบหนีไป รวมทั้งมือยิงด้วยนะฮะที่ตอนแรกที่วิ่งวิ่ง
วิ่งเนี่ยก็ขึ้นจักรยานยนต์ของเพื่อนแล้วก็ พากันหลบหนีไป ตำรวจ
สพบางสาวทงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

เพื่อนก็นี่รับซ้อนท้ายขึ้นจักรยานยนต์ไปเลยนะฮะ

ชื่อม่อนนะชื่อม่อนนะครับ
โอ้โหแล้วผู้ตายเนี่ยกระสุนที่ถูกยิงเข้ามาในนัดนึงเนี่ย

เสียชีวิตคาที่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนเจ็บอีกสองคนนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คนหนึ่งก็เป็นฝั่งของผู้ตายอีกคนนึงเป็นฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ
นี่ก็เจ็บแบบพวกหัวร้างข้างแตกอะไล่ตีไล่ทำร้ายกันนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่ด้วยมีซากระเบิดปิงปองด้วยมีจักรยานยนต์ที่
ถูกตีพังยับเยินอยู่ด้วยส่วนนี้ศพของผู้ตายนี่จักรยานยนต์ คือ
ที่ว่าถูกผ้าคลุมอยู่กลางถนนค่ะ คือคุณจะจะแลกกับชีวิต
เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมต้องมานั่ง

ร้องไห้กอดกันอยู่กลางถนนข้างศพอะ
คือบางทีเหมือนประกาศศักดาประกาศศักดิ์ศรีกัน

เลยเพื่อนคุณที่ว่ารักกันมากอะใช่ไหม

โอ้โหสะดุดีวีรกรรมอะไรของคุณนะ

มันก็ไม่ได้แบบโอ้ยดูสิฝั่งนู้นกล้าหารเหลือเกิน

โอ้โหทุกผู้ชมฮะ

ภรรยาเสื้อดำนะครับขวามือนะครับ

เธอบอกว่าห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
สามีบอกว่าจะออกมาหาเพื่อน
หลังจากนั้นได้รับแจ้งข่าวอีกทีก็คือ
สามีถูกยิงเสียชีวิต
ที่ผ่านมาสามีเคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาทะเลาะอยู่กับกลุ่มคนไทย
แต่ว่าสามีก็บอกว่ามันเกิดขึ้นนานแล้วนะ

อายุเพิ่งยี่สิบสามปีนะครับ

ลงพื้นที่ไปนะครับไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้
ทางคดีเนี่ยอยู่ในท้องที่สพบางสาวทงนะฮะ
วันนี้ตำรวจเรียกกลุ่มเพื่อนผู้ตายมาเกือบสิบคนนะครับ

แล้วก็ไปคุมตัวกลุ่ม ฝั่งที่ก่อเหตุ
คุมมาได้แปดเก้าคนด้วยกัน
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าคนยิงเนี่ย
ที่ตำรวจบอกล่าสุดวันนี้นะฮะ
แน็กนะอายุสิบห้าปีเป็นมือยิงนะครับ
แล้วก็ถูกฟันบาดเจ็บด้วย
ถูกฟันเข้าแผ่นหลังกับข้อมือ
อาการสาหัสยังอยู่โรงพยาบาล
มีรุ่นน้องผู้ตายบอกว่าตัวเขากับเพื่อนรวมแปดคนได้
กำลังนั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมกันอยู่

อยู่ทางเข้าเคหะเมืองใหม่บางพลี
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุพากันขี่จักรยานยนต์เข้ามา
แล้วก็ปลาระเบิดใส่นะฮะ
ไอ้ที่แสงระเบิดวาบออกมาเนี่ย
ไม่ใช่กลุ่มเขานะแต่เป็นกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์มาปลาใส่
พวกเขาก็วิ่งหนีตายกัน

วิ่งสวนออกมาเพื่อจะหากลุ่มผู้ก่อเหตุ

คือเหตุการณ์ตามคลิปมันก็ชุลมุนวุ่นวายกันหน่อยนะฮะไม่รู้ใครเป็นใครนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้ตำรวจเขาบอกเนี่ยจากการสอบปากคำเนี่ยมือยิงชื่อแน็กนะฮะ อันนี้คือฟลุกนะฮะอายุสิบเก้าปีนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เป็นหนึ่งในกลุ่มฝั่งคนก่อเหตุนะครับที่ขี่จักรยานยนต์
นต์มา บอกว่าตัวเขากับเพื่อนๆเนี่ยเป็นนักเรียนช่างของสถาบันแห่งหนึ่ง ก่อนจะเกิดเหตุเขาขี่จักรยานยนต์ไปส่งแน็กนะฮะจะไปส่งที่บ้าน แน็กเนี่ยเป็นมือยิงอันนี้ฟลุกเขาบอก
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเจอกลุ่มชาวกัมพูชาเนี่ย
นั่งอยู่แถวนั้นตะโกนท้าทายเขาก่อน

แต่ฟลุ๊กบอกฝั่งนั้นปลาระเบิดใส่ผม
นี่แล้วยกพวกถือมีดวิ่งไล่ฟันพวกผมเห็นไหม

จังหวะนั้นเนี่ยตัวฟลุ๊กเองบอกก็กลับรถขี่จักรยานยนต์หนีเอาตัวรอดเหมือนกัน
มารู้ตอนหลังว่าแน็กเนี่ยถูกฟันจนบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งเขาบอกเขาก็ไม่รู้เลยนะว่าแน็กเนี่ยพกปืนติดตัวมาด้วย

แน็กยิงก่อน แล้วโดนฟัน ไม่
เข้ามาฟันก่อนเขาปลาระเบิดมาใส่ผมพวกผมก่อน
อันนี้ก็เลยถ้าแน็กไม่ยิงไปแน็กก็ตายเหมือนกันครับ
เพราะว่าแน็กโดนฟันที่หลังอยู่โรงพยาบาลผ่าตัดครับ
พูดง่ายว่าเรายิงป้องกันตัวกลุ่มพวกเรา ใช่ครับรู้ว่า

เจนะฮะหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่ เป็นกลุ่มที่ก่อเหตุบอกว่าสองเดือนก่อนหน้านี้กลุ่มเขาเคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ตายนะครับ
เรื่องเมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่ว่านัดหมายท้าทายกันให้มาเจอกันนะครับ
นี่ฮะ กลุ่มเขามีปืนจริงเนี่ยแต่เป็นปืนที่เป็นปืนจริงแล้วยิงออกไปของแน็กเนี่ยกระบอกเดียว ที่เหลือเป็นปืนแบล็งกัน
มีแต่เสียงนะครับ ผู้ปกครองของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นฝั่งขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยฮะ บอกว่าไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
มีแฟนสาวของลูกชายมาบอกว่ามีตำรวจมาขอตรวจค้นที่บ้านแล้วเจอปืนสองกระบอก
ก็เลยเอาตัวลูกมาสอบสวน ยืนยันว่าขณะเกิดเหตุลูกอยู่บ้าน
จนตีหนึ่งครึ่งมีเพื่อนของลูกชายมาที่บ้านแล้วบอกขอฝากของหน่อย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร
คาดว่าคงเป็นปืนของเพื่อนนั่นแหละก่อนที่ตำรวจจะมาตรวจค้นแล้วเจอปืนแล้วก็เอาตัวลูกชายมา
นี่ผู้ปกครองเขาบอก ส่วนฝั่งผู้เสียชีวิตนะครับแม่ของผู้ตายบอกว่าถามจากทางลูกสะพ้ายแล้ว
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีเพื่อนชาวกัมพูชามารับลูกที่บ้านแล้วก็พากันออกไป
ลูกชายเนี่ยเป็นแรงงานมาทำงานที่เมืองไทยได้ห้าหกเดือนไม่เคยมีเรื่องกับใคร นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรับศพลูกไปประกอบพิธีทางศาสนา
ลูกชายหนูไม่เคยกินเหล้าค่ะไม่ชอบกินเหล้า สุกแต่บุรี ไม่เคยบอกไปไหนไปไหนมีเพื่อนเยอะไม่ไม่ไม่เห็นบอก
หนูหนูเชื่อลูก
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับ ทางตำรวจสภบางเสาธงบอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้ไปคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นฝั่งที่เป็นฝั่งคนไทยที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย ตกลงคุมตัวได้หกคนนะครับอายุระหว่างสิบ

เดี๋ยวจะขยายผลด้วยนะฮะตอนนี้ขยายผลไปตรวจค้น
เจอปืนของกลางอีกสี่กระบอกที่บ้านสองหลัง
หลังจากพบข้อมูลว่าคนที่เป็นคนยิงนะฮะเอาปืนเนี่ยไปฝากที่บ้านเพื่อน
จากการสอบสวนกลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างว่าในเจ เคยมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชามาก่อนนะครับ
เจนี่เป็นหนึ่งในกลุ่มฝั่งของขี่จักรยานยนต์นี่แหละนะ
ก็เลยเป็นมูลเหตุของการทะเลาะวิวาสนะครับตอนที่ไปเจอกันเมื่อคืน
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายนะครับฝั่งของกลุ่มที่เป็นกลุ่มขี่จักรยานยนต์กลุ่มวัยรุ่นคนไทยเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยแล้วก็เรื่องการร่วมกันมีและครอบครองอาวุธปืน โดยไม่ได้รับอนุญาต
นะร่วมกันพาอาวุธปืนด้วยนะครับส่วนฝั่งกลุ่มผู้เสียชีวิตคือกลุ่มชาวกัมพูชา
มีอยู่ประมาณสิบคนถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุ

แล้วก็เรื่องการพาอาวุธมีด ไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต